ติดตามข่าวกันต่อเลยนะคะข่าวเย็นไทยรัฐวันเสาร์วันนี้นะคะ

เป็นคลิปที่เขาถ่ายผู้ชายคนหนึ่ง

กางเกงอะไรกางเกงขาสั้นแบบยังยืดธรรมดาอยู่บ้านอย่างนี้
แล้วอ้างตัวว่าเป็นตำรวจสอนอดินแดง

ตำรวจนอกเครื่องแบบแต่เครื่องแบบแปลกมากนะ
แล้วทีนี้ก็เลยเหมือนกลับมาจะจับกลุ่มบอกว่าเธอเนี่ยเป็นหนึ่งในแก๊งพวกเด็กแว้นหรือเปล่า
แล้วแถมยังขู่อีกว่านี่แอบถ่ายวิดีโออย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวดำเนินคดีสถานหนักเลยนะ
เอาไปดูหน่อยนะคะว่าหน้าตาของคนที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจเนี่ยเขาแต่งตัวยังไงค่ะ โวยวายอะไร บัตรตำรวจขอดูก็ไม่ให้ ไหนคะบัตรตำรวจ โวยวายอะไร โวยวายอะไร แล้วมาขอดูของหนูแล้วมาดึงบัตรเอ้ยแล้วมาดึงกุญแจรถเพื่อ เออ โวยวายปะล่ะอยู่ๆก็มาจอดจอด ใบขับขี่ก็ให้ดูแล้ว โวยวายอะไร
ว่าพี่เป็นตำรวจอยู่ดีๆใส่ เจเจเสื้อมาจอดจอด เออ
ถ่ายไปเลย ถ่ายไปเลย ถ่ายยัง พี่ แจ้ง

โอ้โหอย่างกลาง

พี่เมาปะเนี่ย พี่เมามากเลยอะ อย่างอะไร เออหน้าเหมือนคนเมาเลย ไปเรียกพ่อมาคุยไป ก็นี่ไงถอยไปดินั่นเขาเดินมาแล้ว

โวยวายอะไร โวยวายอะไร ค่ะ เอาไปเรียกพ่อมาสิก็ไปเรียกมาสิก็ไปเรียกมาสิ
คือคือแต่งตัวก็คือเป็นเสื้อยืดตรงรู้สึกว่าตัวอักษรที่เขียนที่เสื้อจะเขียนว่านครบาล
ใช่ไหมคะเป็นเป็นเสื้อ สกรีน ตัวอักษร ไม่แน่ใจ แต่เขาก็บอกว่า เป็นเสื้อกีฬานะ
แล้วก็กางเกงก็เป็นกางเกงลายขาวดำเนาะแล้วเป็นผูกเชือก
เขาอาจจะออกกำลังกายแล้วก็เลยมาปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ได้ใส่เครื่องแบบหรือเปล่า
คือเดี๋ยวนะกำลังทำความเข้าใจปกติตำรวจถ้าจะถ้าจะตรวจจับแบบนี้ต้องตั้งด่านถูกไหมคะ
อ่าใช่ค่ะ หรือว่าได้ได้แหล่งข่าวมาแล้วก็เลยมามาจับกลุ่มอย่างอย่างนี้เหรอ
ก็ได้ยินเสียงที่พูดคุยสนทนากันเมื่อสักครู่นี่แหละเธอก็พยายามสอบถาม
ตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะพี่เป็นตำรวจจริงหรือเปล่า
ทำไมไม่มีบัตรอะขอดูบัตรตำรวจก็ไม่มีนะคะ
ชายลายนี้เนี่ยไม่ยอมให้ดูบัตรข้าราชการแล้วยังมีท่าทีคล้ายคนเมาเข้าไปอีก
ผู้หญิงคนนี้เขาก็เลยโพสต์คลิปนี้พร้อมข้อความว่า
แต่งตัวแบบนี้มาเรียกมาชี้หน้าให้จอดอ้างว่าตัวเองเป็นตำรวจ
พูดจากร่างมากหน้าตาก็เมามาใช้ความเป็นตำรวจหากินแบบนี้ก็ได้เหรอ
นี่จะไปกินข้าวดีดีมาหาว่าเป็นเด็กแว้นมาขอดูใบขับขี่ก็ให้ดู
แต่พอขอดูบัตรตำรวจก็เงียบบอกไม่มีให้ไปตรวจสอบได้ที่สอนอ
แต่งตัวแบบนี้ใครจะให้จับนี่เราก็เป็นผู้หญิงก็ต้องระวังตัว
อันนี้ก็มุมของน้องผู้หญิงอะนะคือถ้าเราเป็นผู้หญิงสมมุติถ้าไปคนเดียวอะ
เจอคนอย่างนี้ไม่ไม่แต่งกายเป็นตำรวจอย่างนี้แล้วมาแสดงบัตรขอดูบัตรขอจับกลุ่ม
นี่เราก็กลัวเหมือนกันนะคะความคืบหน้าเรื่องนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถามข้อเท็จจริงกับทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอก
ต่อเกียรติพรมบุตรผู้กำกับการสอนอดินแดงให้ข้อมูลบอกว่า
ชายคนที่ยืนเถียงกับหญิงสาวเจ้าของโพสต์นั้นเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
จราจรของสอนอดินแดงจริงอ้าวยืนยันแล้วนะตกลงเป็นตำรวจนะคะ
สาเหตุที่เจ้าหน้าที่นายนี้ต้องแต่งกายแบบนี้ก็เพราะว่าเป็นแผนปฏิบัติการ
เพื่อแฝงตัวในกลุ่มเด็กแว้นในการป้องกันและปราบราม
นี่เขาแต่งตัวให้มัน กลืนกับ เด็กแว้นไงคุณเขาเลยใส่กางเกงแบบนี้อะ ให้ กลมกลืน
แต่งตัวแบบนี้นะคะแล้วเขาก็บอกว่าที่มาแฝงตัวเพื่อจับกลุ่มเนี่ย
เพราะมีรายงานว่าช่วงแยกประชาสงเคราะห์ถึงช่วงถนนจตุรทิศ
มักจะมีเด็กแว้นมาจับกลุ่มแข่งรถกันเป็นประจำในช่วงประมาณตีสองถึงตีสี่
ส่วนเหตุการณ์หลังจากคลิปนี้ก็คือเจ้าหน้าที่จราจรนายนี้ก็วิทยุเรียกกำลังตำรวจสายตรวจ
และจราจรในเครื่องแบบให้มาตรวจสอบเพื่อยืนยันว่าเขาเป็นตำรวจจริงนะ
และไม่ได้มีการยึดรถหรือแจ้งข้อหาอะไรกับหญิงสาวรายนี้ค่ะ
ส่วนลักษณะอาการมึนเมานั้นทางผู้กำกับสนดินแดงบอกว่า
ตำรวจนายนี้ไม่ได้มืนเมาสุราขณะปฏิบัติหน้าที่นะ
เขาอาจจะแสดงคุณให้มันเนียนเข้ากลุ่มเด็กแว้นได้อย่างนี้นะ
ก็คือแสดงแล้วต้องไปให้สุดเนาะ
ขณะที่หญิงสาวเจ้าของโพสต์หลังจากพูดคุยปรับความเข้าใจกับทางเจ้าหน้าที่แล้ว
เธอก็เลยมีการโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวอีกครั้งค่ะ
บอกว่าที่เธอโพสต์คลิปดังกล่าวไม่ได้ต้องการจะเรียกร้องอะไร
แค่อยากจะโพสต์เพื่อเตือนภัยให้เป็นอุทาหรณ์เท่านั้นเอง
ถ้าหากว่าเราไปเจอคนที่ไม่ได้ใส่เครื่องแบบแบบนี้เนี่ย
มันต้องตรวจสอบยังไงดีเพื่อความมั่นใจ
โดยเฉพาะถ้าหากว่าเป็นผู้หญิงขับรถคนเดียว

น่ากลัวคือจริงแล้วถ้าถ้าขอดูบัตรหรือว่าดูตราจริงก็น่าจะ
เวลาถ้าจะเข้าไปจับกลุ่มจริงตำรวจปกติแล้วต้องแสดงตราเหมือนกันนะคะ
ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจริงเพื่อประชาชนเองจะได้มั่นใจด้วย
คือก็ไม่ใช่ว่าไม่ไว้ใจหรอกนะ
คุณผู้ชมมันหลายคนเหมือนกันที่อาศัยเครื่องแบบมาหากิน

เห็นใจให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ด้วยแล้วกันนะคะ